จี๊ดใจเลยลูกค้าสวมวิญญาณสมุไร

กินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ อะไรเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเหรอ

กินนะนี่ลูกศรชี้คือรูปประพันธ์สันฐานก็ดูปกติดีมาก

ปกติแล้วรอบนี้เนี่ยกินเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วมาที่เคาน์เตอร์สั่งเพิ่มอีกฮะ
กินไปห้าชาม สั่งเพิ่มอีกหกกล่อง อ๋อ
เอากลับบ้านบวกลบคูณหารแล้วประมาณเกือบเกือบจะ
พอมาที่เคาน์เตอร์ผมลืมกดตังค์มานี่เปิดกระเป๋าตังค์ให้ดู
บัตรเครดิตก็ได้ค่ะบัตรเครดิตก็ไม่มีเดี๋ยวผมเดินไปกดเงินให้
จากนั้นมาหายจ้อยเลยจนกระทั่งวันนี้ไม่เจอพี่เขาอีกเลย
เจ้าของร้านบอกใช้คำว่ากูในใจกูเพิ่งเปิดได้เจ็ดวันอะ
ไอ้หลังคลายล็อกเนี่ยมาเจอแบบนี้อีกนะฮะโดนดีเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวิศวะอยู่ในฟิลเจอร์พาร์ครังสิตฮะ
บอกโพสต์ไว้นะถ้าลืมจ่ายรบกวนกลับมาชำระค่าอาหารด้วยนะคะ
บาทน้องแคชเชียร์ต้องรับผิดชอบโดนหักเงิน
เจ้าของร้านคือพี่รัชดากิติพงศ์บอกเนี่ย

กินมาสามสี่ชามสั่งกลับบ้านอีกหกกล่อง
จากนั้นก็ไม่เจอหน้ากันอีกเลย
คุณรัชดาบอกอย่าหาว่ามองโลกแง่ร้ายเลยนะ
แต่มั่นใจว่าคนนี้ตั้งใจที่จะมาโกงจริง
ตั้งใจจะมาชักดาบจริง
เพราะกินแล้วเนี่ยมันลุกลี้ลุกลนยังไงเป็นพิเศษ
ดูจากกล้องวงจรปิดจึงมารู้ที่หลังนะครับ
ไม่ได้จ่ายนะคุณรัชดาเขาก็ใจดี

แต่ที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้เพราะให้เตรียมตัวไว้
ร้านต่างอาจจะเจอลักษณะแบบนี้ได้
และที่สำคัญไปกว่านั้นซ้ำเติมโควิด
เพราะว่าเพิ่งเปิดร้านมาไม่กี่วัน
เจอแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ